เห็นครั้งแรกกะว่าตัวเองนี่คือยังไงก็ไม่รอด
ยังไงก็โดนโดนเขากัดแน่
ตอนตอนที่เจอเนี่ยแบกตะกร้ามันขึ้นเนี่ยไม่เหนื่อย

ตะกร้ามันที่หนักๆนี่เบา

เลยตรงที่ถ่ายถ่ายรูปไปหน่อยหนึ่งครับ

พอมองไปก็เห็นตรงช่วงหลัง

เหมือนคนแบบ

พอเขาเดินขึ้นผมก็ลงครับ

ว่าจะไปหาอีกคนนึงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

ไงหรือ เห็นครั้งแรกกะว่าตัวเองนี่คือ
ยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็โดนโดนเขากัดแน่ อืม
ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่
โปรดติดตามตอนต่อไป